ไหนยังไงเนี่ยเรารู้ไหม
ที่กรมนก่อนข้างบนน่ะ

ใจ

ใช้ไปที่ของโรงพักอะไร เอาไว้ที่หาเรือ

เนี่ยจะพูดว่าจะต้องเปิดอะไรบ้างไหม ก็ ติดตามเยอะครับติดตาม

คนนี้นะครับ

ไม่ได้